หลังจากที่ตำรวจกองปราบรามสามารถปิดคดีการหายตัวไปอย่างเป็นปริศนาไร้ร่องรอย
ของเจ้าของไร่มันสำปะหลังที่จังหวัดกาญจนบุรีเป็นเวลาสามปีด้วยกันนะครับ
ซึ่งที่สุดแล้วก็พบว่าถูกฆาตกรรมอย่างโหดเยี่ยม
โดยคนงานที่อยู่ในไร่รวมห้าคนด้วยกัน
ล่าสุดวันนี้ตำรวจควบคุมตัวภรรยาของผู้ตายเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับ
หลังจากที่สืบสวนจนพบว่าภรรยาของผู้ตายนั้นก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
เพราะว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับหนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหา
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
มันสยองมากเหมือนโหดสิเขาว่าจะไม่โหดโหดมาก เนอะ โหดมากมากเลยอย่างเงี้ย
เขามาบอกผมให้ระวังตัวไอ้นี่มันจ้องจะเล่นมึงอยู่มันมาจ้างพี่อะไรประมาณนี้
นายพิเศษสัจธรรมพิวัตรหรืออาร์มอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ลูกชายของนายนวพงศ์สัจธรรมพิวัฒน์อายุห้าสิบหกปี
เจ้าของไร่มันสัมปะหลังที่ถูกนายภูผาทองผาทองภูมิหรือใหญ่อายุ สามสิบหก ปี
ร่วมกับพวกลงมือฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
เล่าถึงเหตุการณ์ที่เคยถูกลอบทำร้าย
โดยเชื่อว่าเป็นฝีมือของนายใหญ่ผู้อยู่เบื้องหลัง
แต่ครั้งนั้นโชคดีที่เขารอดชีวิตมาได้
ยังบอกด้วยว่าหลังจากพ่อหายไปปริศนาไร้ร่องรอย
เอียดผู้เป็นแม่บอกกับเขาว่าพ่อไปบวชที่พม่า
แต่ตอนนั้นก็สงสัยว่าพ่อไปบวชจริงหรือไม่
ตลอดสามปีที่พ่อหายตัวไปเขาต้องอยู่อย่างทนทุกข์
เหมือนตกนรกทั้งเป็น เพราะนายใหญ่ชอบบังคับกดขี่ข่มเหง
กุเรื่องใส่ร้ายหลอกลวงจนทำให้ครอบครัวมีปัญหา
และยังเปิดตัวเป็นสามีใหม่ของแม่
ใช้ชีวิตตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มารู้ความจริงเมื่อสังเกตเห็นพฤติกรรมแปลก

จากที่เคยคุยสนิทกันก็ตีตัวออกห่าง

กระทั่งวันหนึ่งไปได้ยินกลุ่มผู้ต้องหา

ก่อนจะมาสารภาพว่าร่วมลงมือกันฆ่าพ่อของเขาตายแล้ว
โดยมีนายใหญ่เป็นผู้บงการ
พวกมันนั่งคุยพวกคนร้าย มีแม่อยู่ด้วยไหมแม่คุยกับเขาด้วยไหม เขาคุยกันว่ายังไงที่เราได้ยิน ไม่ได้คุยครับ คุยเหมือน แบบว่าทำพ่อผมเหมือนที่ไปทำแผนนะครับ เขาไม่ได้มาสารภาพแต่เราได้ยินเอง ได้ยินเองแล้วก็มา
โดนรอกโดนรอกชัย

โดนไอ้ยายลอกใช้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ย้อนกลับไปดูในจุดเกิดเหตุ
บริเวณบ้านของผู้ตายในหมู่บ้านแก่งระเบิดตำบลวังกระแจอำเภอไซโยก
ก็พบว่าบรรยากาศสุดเงียบเหงา
ขณะที่ชาวบ้านยังคงจับกลุ่มพูดคุยกันถึงเหตุสะเทือนขวัญ
ลุงสมพรชาวบ้านตำบลวังกระแจเล่าว่า
นายนวพงศ์ผู้ตายมาซื้อที่ดินสร้างบ้างพักที่นี่เมื่อปี สองพันห้าร้อย
จากนั้นได้พาครอบครัวคือภรรยาและลูกทั้งสามคน
รวมถึงนายก๊อฟหลานชายและนายใหญ่มาอยู่ด้วย
เท่าที่ทราบนายนวพงศ์เป็นคนดีมีน้ำใจ
ส่วนนางเอียดภรรยาก็ดูปกติไม่คิดว่าจะมีส่วนรู้เห็นในการฆ่าสามีตัวเอง
ส่วนนายใหญ่จะไม่ค่อยสูงสิงกับใครทราบเพียงว่าเคยบวชเป็นพระมาก่อน
ช่วงที่นายนวพงศ์หายไปก็ไม่คิดว่าจะถูกฆ่า
เพราะปกติจะไปมาไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้ถาวร
เมื่อรู้ข่าวก็ตกใจเพราะเป็นการก่อเหตุที่โหดเยี่ยม
โดยเฉพาะผู้ก่อเหตุเป็นคนในครอบครัวเดียวกันอีกด้วย ลุงนะเคย
คุยกับผมคนเดียวเขาดี คนใจดี ใจดี คนยังไงลุงป๋อง ทีนี้ว่าก็รู้ว่าเขาหายไปนั่นแหละ ครับเมื่อสามปีที่แล้ว ผมก็ยังถามว่าลุงเขาไปอยู่ที่ไหน ผม
ขณะที่ป้าทองสุกนำพาซึ่งเปิดร้านขายของชำบอกว่า
เมื่อทราบข่าวว่ามีเหตุฆ่ากันตายก็ตกใจ
เพราะปกติทุกคนไม่มีทีท่าว่าจะเป็นฆาตกร
และไม่คิดว่านางเอียดกับนายใหญ่จะมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาว
และร่วมกันกับนายใหญ่ วางแผนฆ่าสามีของตัวเองอย่างโหดเหี้ยม หน้าตาเขาก็ดี พูดจาดีเขาอะ โอ้โหนิสัยเขาก็ดี เมียเขาก็ดีมาครั้งแรกอะนะ เออถามเขาพูดจาโอ้ยยิ้มแย้มดีอะ แต่ก็ไม่สนิ
เขาเคยมาซื้อของซื้อน้ำซื้ออะไรอย่างเงี้ย พอมารู้ข่าวอีกทีก็โดนหั่นแล้วอย่างเงี้ย แล้วมารู้ข่าวตอนรถมาเต็ม วันสองสามวัน เออ ใช่ นี่มารู้ข่าว ตกใจอะสิคนนี้ลุกสู้เลยอะเออ อะก็คนมันเคยรู้จักกันเคยพูดกันอะไรกันอย่างเงี้ย ก็ตกใจเลยสิ ทำไมถึงแบบคน ขณะที่ความคืบหน้าของคดีตำรวจออกหมายจับนางเอียดภรรยาของผู้ตาย
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
หลังสืบสวนสอบสวนขยายผลพบว่ามีส่วนร่วมวางแผนฆ่าสามี
ตัวเองโดยตำรวจกองปราบปรามควบคุมตัวนางเอียด
สอบสวนแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้และได้บันทึกคลิปวิดีโอ
คำสารภาพของนางเอียดที่ยอมรับว่ามีส่วนร่วมในการวางแผนจริง
แต่ไม่ได้ร่วมลงมือและไม่คิดว่าสามีจะเสียชีวิต
แม้นางเอียดจะปฏิเสธว่าไม่ได้ฆ่าแต่ก็มีส่วนรู้เห็น
และอาจเป็นตัวการสำคัญของเหตุฆาตกรรมโหดที่เกิดขึ้น
อรพันธ์ขันทองคำข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน